วันนี้เนี่ยตามเวลานัดกันเลยครับ

เปิดให้คนที่คุณสมบัติผ่าน
ก็จะไปตรวจสอบรายชื่อกัน

กลุ่มคุณทัศนัยว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมันไม่เหมือนกันเอาง่ายแค่เช็คสิทธิ์ก็ไม่เหมือนกันแล้ว
ถูกต้องดูให้ดีว่าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนนะฮะเพราะมันจะงงหน่อย
เอาแบบนี้ละกันคนที่เคยลงทะเบียนใช้โครงการคนละครึ่งกับเราเที่ยวด้วยกัน
เคยลงทะเบียนไปแล้วเขาจะมีข้อมูลเราอยู่แล้ว ถูกต้องเพราะว่าตอนที่เราลงทะเบียนรอบนั้นเนี่ยคือกลุ่ม
เพื่อดำเนินมาตรการอื่นของรัฐได้
แล้วทีนี้เนี่ยคนที่เคยลงคนละครึ่ง
คนที่เคยลงเราเที่ยวด้วยกัน
วันนี้เนี่ยลองไปเช็คสิทธิ์ซิว่าคุณได้โครงการเราชนะไหม
ไปตรวจสอบว่าตัวเองได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ
ย้ำว่าคนกลุ่มนี้คุณไม่ต้องลงใหม่แล้ว

แล้วดูซิว่าตัวเองผ่านเกณฑ์ไหม
ไอ้เกณฑ์ต่างเราเคยบอกหมดแล้วว่าใครจะได้ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์แบบไหน

ให้ตรวจสอบสถานะผู้ที่ได้รับสิทธิ์กดไป
แล้วก็จะเป็นแบบหน้าจอนี้ค่ะคือเขาก็จะให้กรอกเลขบัตรประชาชน ครับ
จะให้กรอกชื่อนามสกุลจะให้กรอกวันเดือนปีเกิด
หลังจากนั้นก็จะตรวจสอบสิทธิ์ได้เลย
ทีนี้เนี่ยก็เข้าไปดูนะเราย้ำแบบนี้นะ
ปัญหามันอาจจะมีบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมฉันไม่ได้
เพราะมันมีคุณสมบัติที่เขาระบุเอาไว้ว่าเขาเอาเกณฑ์การจ่ายภาษีของคุณปีหกสองมาคำนวณ
คุณทัศนัยวันนี้ดิฉันเห็นแล้วหลายคนโพสต์
คือเขาบอกว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ
เนื่องจากท่านเป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกินสามแสนบาท

มีคำถามคุณอริยาทำไมต้องเอาปีหกสองมาคิด
นี่ไงดิฉันว่าแล้วว่าเรื่องนี้มันจะต้องกลายมาเป็นประเด็น
คือเรื่องนี้ทางหน่วยงานเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
บอกว่าสาเหตุที่ต้องเอาปีภาษีหกสอง
คุณผู้ชมปีภาษีหกสองเนี่ยเราจ่ายภาษีกันตอนต้นปีหก

ทีนี้ทำไมถึงไม่เอาปีภาษีหกสามล่ะ

เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาปีภาษีหกสามเนี่ย

เพราะฉะนั้นมันเลยไม่มีฐานข้อมูล
เขาก็เลยต้องย้อนไปดูปีภาษีหกสอง
แต่ว่าปีภาษีหกสองโควิดมันยังไม่มา

บางคนก็ยื่นภาษียื่นรายได้เกินสามแสนบาท

ณวันนั้นเนี่ยทำให้ไม่ผ่านเกณฑ์สำหรับโครงการนี้

เอ้าก็ปีหกสองฉันยังไม่มีผลกระทบกับโควิด
ธุรกิจฉันก็ยังดำเนินการได้ดี
ผลกระทบมันมาปีนี้ปีหกสามเนี่ยต่อเนื่องหกสี่ก็เลยไม่ได้ผ่านเกณฑ์นี้ไป
อันนี้เขาชี้แจงไปแล้วว่าทำไมถึงต้องใช้หลักการแบบนั้นนะครับ
ทีนี้ทางด้านของโฆษกระทรวงการคลังครับ
นางสาวกุรยาตันติเตมิตรนะฮะบอกว่า
ประชาชนที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วได้รับสิทธิ์ในการเข้าไปรับเงินจากโครงการเราชนะ
จะได้รับการโอนเงินครั้งแรกฟังแบบนี้นะสิบแปดกุมภาพันธ์ สองพัน บาท นะฮะ
แล้วจะได้รับวงเงินสิทธิ์เพิ่มเนี่ยเป็นรายสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดีจนครบ เจ็ดพัน บาท
ถามว่าไอ้สองพันบาทกลุ่มนี้หมายถึงว่าคนที่ไม่เคยเลยใช่ไหม
ไม่เคยลงทะเบียนเลยแล้วก็ไปลงทะเบียนจะได้ครั้งแรกสิบแปดกุมภาพันธ์สองพันนะฮะ
แล้วก็ได้ทุกวันพระราชบดีจนครบ เจ็ดพัน บาท
โดยประชาชนที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลก็สามารถสะสมวงเงินได้
หมายความว่าโอนมาแล้วคุณไม่ต้องใช้ให้มันหมดทีเดียว
แต่คุณต้องใช้ให้หมดภายในสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเท่านั้น
เขาจะโอนมาให้ผ่านแอปแล้วก็ใช้จ่ายผ่านแอปไป
ใช้ให้หมดนะครับคุณผู้ชมใช้ให้หมดภายในสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
เขาจะโอนมาสัปดาห์ละพันพันพันจนครบเจ็ดพัน

คือโอนสิบแปดกุมภาได้สองพันใช่ไหม
แต่ว่าหลังจากนั้นจะโอนทุกวันพระฤหัสสบดี
ครั้งละหนึ่งพันก็จะมีวันที่ยี่สิบห้ากุมภา
แล้วก็จะไป สี่ สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบห้า มีนา

ทีนี้สำหรับกลุ่มประชาชนที่อยู่ในฐานระบบข้อมูลที่ตรวจสอบสถานะ
พบว่าคุณไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ

รายได้ในการยื่นภาษีปีหกสองคุณเกินสามแสนคุณไม่ผ่าน
คุณต้องการจะให้เขาทบทวนนะฮะ
เดี๋ยวคุณสามารถแสดงความประสงค์ขอทบทวน ประวัติฐานข้อมูลได้

ได้เข้าไปที่เว็บไซต์เราชนะดอตคอม
แต่คุณต้องเข้าไปตั้งแต่แปดกุมภาถึงแปดมีนา

ถูกต้องมันจะมีปุ่มให้คุณกดเพื่อขอทบทวนสิทธิ์
โดยกระทรวงการคลังจะนำคำร้องไปคัดกรองใหม่ว่า
สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องเงินได้พึงประเมิน

ตรงนี้ก็คือเราต้องบอกไปว่าผลกระทบเรามาได้รับปีหก

แล้วเขาก็จะตรวจสอบผลการทบทวนสิทธิ
แล้วก็ประกาศทางเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งทีนี้
อีกกลุ่มหนึ่งก็มีคนคนอยู่ในกลุ่มนี้เยอะ

ใช่ค่ะ หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ

คือกลุ่มนี้นะคุณผู้ชมเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียน
ซึ่งวันนี้วันนี้เนี่ยจะได้รับวงเงินในโครงการเราชนะเป็นครั้งแรก

โดยผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี
เดี๋ยวดูไปบนหน้าจอนี้อันนี้คือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเนี่ย
จะได้วงเงินช่วยเหลือรวมแล้ว ห้าพันสี่ร้อย บาท
ก็จะจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละ
สัปดาห์ละหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเป็นจำนวนสองเดือน

อันนี้กลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี
ส่วนคนที่เป็นกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แต่ว่ามีรายได้เกิน มีรายได้เกินหนึ่งแสนบาทต่อปี
อันนี้ค่ะจะได้วงเงินช่วยเหลือเนี่ยรวม ห้าพันหกร้อย บาท
ก็จะได้อาทิตย์ละเจ็ดร้อยบาทก็จ่ายไปเรื่อยค่ะทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์จำนวนสองเดือน
จะยิบย่อยอย่างที่บอกว่าคุณผู้ชมต้องทำความเข้าใจว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มไหน
ใช่ก็นี่ไงคือต่อให้ฉันถือบัตรคนจน
แต่ฉันถือบัตรคนจนกลุ่มไหนมันก็ต้องดู
เป็นกลุ่มที่ไม่เกินสามหมื่นหรือว่ากลุ่มเกินแสนแสนใช่นะฮะ
ทำความเข้าใจให้ดีนะครับทีนี้ เงินที่ได้มาเราได้โอนเข้ามาในแอปใช่ไหม
ในแอปเป่าตังค์แล้วเราจะไปใช้ยังไงได้บ้าง
คุณผู้ชมต้องจำไว้ว่าเราต้องใช้กับร้านค้าที่ร่วมโครงการ
เป็นร้านค้ารายย่อยที่ไม่ใช่นิติบุคคล นะร้านธงฟ้ารวมไปถึงร้านที่ร่วมโครงการคนละครึ่ง
ร้านเช่นอะไรบ้างซื้อสินค้าประเภททองคำร้านที่ขึ้นทะเบียนต่างๆอะไรต่าง

แล้วก็อย่างที่บอกว่าในโครงการเราชนะเนี่ยมันก็เอาเงินไปจ่ายพวกแบบเออค่ารถ ครับ
ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ค่าเช่าบ้านแต่ว่าผู้ให้เช่าเองเนี่ย
เขาก็จะต้องมีแอปถุงเงินด้วยแต่มีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
กลุ่มนี้เนี่ยคือกลุ่มที่ลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
ที่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่หกโมงเช้า ครับ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนใหม่เลยครั้งแรกเลย
ไม่เกี่ยวกับที่คุณทัศนัยเล่ามาเลยกลุ่มนี้เนี่ยนะคะจะเช็คสิทธิ์ได้เนี่ย
วันนี้ไปเช็คนะคุณยังไม่เจออะไรเพราะคุณจะไปเริ่มเช็คได้
ก็คือวันจันทร์หน้าจันทร์ที่แปด กุมภาพันธ์ แปด อืม
อันนี้คือกลุ่มใหม่เลยนะกลุ่มที่ไม่ได้เกี่ยวกับการมีแอปอะไรอยู่เลย
ไม่เคยใช้คนละครึ่งเลยที่ไม่เคยลงอะไรเลย
เพิ่งลงตั้งแต่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยววันที่แปดตรวจสอบว่าคุณได้สิทธิ์หรือเปล่า
ใช่แล้วก็ถามว่าตอนนี้ยังลงทะเบียนได้อยู่ไหมยังลงทะเบียนได้อยู่นะคะ
เพราะว่าเปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกรายาวๆไปจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ตอน
ห้าทุ่มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะย้ำเตือนกันเพราะว่ารายละเอียดเงื่อนไขของโครงการมันมีเยอะคุณผู้ชม
ค่อยทำความเข้าใจไปพร้อมกันนะคะ